เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะข่าวดีของคนไทยค่ะ
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวรวมทั้งอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะ
ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกอาเซียนค่ะโดยการได้รับการขึ้นทะเบียนครั้งนี้นะคะ
ทั้งสามแห่งเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนตามรายงานของรองโฆษกหญิงรัชดาธนาดิเรก
ในการประชุมด้านสิ่งแวดล้อมครั้งที่ สามสิบสี่ ที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ
โดยสัตว์และก็พันไม้ในอุทยานแห่งชาติภูกระดึงมีพันไม้หายาก
ไม่ว่าจะเป็นพืชวงดอกดินรวมทั้งกุหลาบขาวแดงสัตว์ป่าคุ้มครองที่ใกล้สูญพันธุ์ในอุทยาน
อย่างเช่นเลียงผา ลินสุนดา เต่าเหลือง แล้วก็ชะนีมือขาวค่ะ ส่วนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว และก็อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะ
มีลักษณะทางธรณีวิทยาที่เป็นเอกลักษณ์ อย่างเช่นถ้ำหินปูนที่มีพืชและก็สัตว์หายาก
โดยพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทั้งสองแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและก็ประเพณีของคนในพื้นที่ค่ะ
รวมทั้งชาวบ้านที่จะมีการเฉลิมฉลองต่างๆในเทศกาลเช่นเทศกาลบุญบั้งไฟ การส่งน้ำพระนะคะ
ทั้งนี้ประเทศไทยเองค่ะ นอกจากเทศกาลแบบนี้แล้วประเทศไทยเองก็ยังมีพื้นที่ที่ได้รับการรองรับเป็นอุทยานมรดกอาเซียนอีกหลายแห่งเลยนะคะ
แสดงให้เห็นถึงความเป็นเมืองไทยมีความโดดเด่นหลากหลายทางชีวภาพ
ถือเป็นทรัพย์สินด้านทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยที่ทรงคุณค่า เพราะฉะนั้นค่ะอยากเชิญชวนทุกคนนะคะ
ร่วมกันอนุรักษ์ แล้วก็ทำรงรักษาผืนป่า ลดการสร้างมลพิษ ตลอดจนการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติ
อย่างไม่ทำลายธรรมชาติด้วยค่ะ